ก็เรื่องของโควิดเช่นเดียวกันคนที่ป่วยเนี่ยนะคะคือจากบ้านมา จากบ้านมาแล้วก็มาทำงานต่างถิ่น
เกิดป่วยเป็นโควิด สิบเก้า หาเตียงไม่ได้ ตอนนี้ก็จะมีโครงการกลับบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปรักษาตัวที่บ้านเกิดนะคะ
วันนี้เป็นภาพนะคะของเอ่อที่นครศรีธรรมราชเขามีการเหมารถค่ะคุณผู้ชมเหมารถนำผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
จำนวน ยี่สิบ คนที่รอเตียงจากปทุมธานีนะคะเดินทางข้ามจังหวัดกลับไปรักษาที่บ้านเกิดที่อำเภอสิชลที่นั่นมีเตียงรอคนนครศรีธรรมราชมารักษาตัวนะคะ
นี่ค่ะเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยี่สิบ คนมีเด็กด้วยนะคะเด็กเล็กผู้ใหญ่ออกเดินทางด้วยรถปรับอากาศนะคะจากปทุมธานีพร้อมกับสัมภาระค่ะ
กลับไปที่บ้านเกิดที่อำเภอสิชนนครศรีธรรมราช ทางโรงพยาบาลสิชนเนี่ยเขาเตรียมเตียงไว้รองรับแล้ว
ก็จะใช้เวลาในการเดินทาง สิบ ชั่วโมงนะคะ ค่ำๆเนี่ยน่าจะถึงนะคะ ตลอดการเดินทางรถคันนี้ก็จะไม่จอดแวะนะคะ เพราะว่าในรถเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำแล้วก็มีอาหารเอาไว้บริการแล้วนะคะ ส่วนค่าเดินทางค่ารักษานั้นฟรีนะคะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะรับผิดชอบทั้งหมดค่ะ แล้วก็มีรถพยาบาลกู้ชีพขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าศาลานะคะ เดินทางไปกรุงเทพเพื่อรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลับไปรักษาที่บ้านเกิดที่โรงพยาบาลท่าศาลา
ไม่ใช้งบของราชการด้วยนะคะเป็นการระดมทุนกันเองค่ะ
เราเนี่ยจะจัดรถเพื่อไปรับคนที่เป็นลูกหลานของคนบ้านเราเนี่ยที่ไม่ ติดโควิดแล้วไม่มีเตียงรักษาเอามารักษาตัวอยู่ที่ที่ท่าศาลานะครับตาม ตามตามโครงการติดโควิด หลบคอนนอนท่าหลานะครับส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ก็ ไม่มี ไม่มีงบประมาณของทางราชการนะครับก็ก็ลงขันช่วยกันไปก่อนหรือว่าบาง
ทีถ้าญาติผู้ป่วยเขาไม่ลำบากเขาก็อาจจะสมทบมาบ้าง นี่ค่ะโครงการกลับบ้านเรานะคะกรุงเทพกับปริมณฑลเตียงไม่พอจริงๆ
ส่วนกาญจนบุรีประกาศล็อกดาวน์คุณผู้ชม
เฉพาะในอำเภอสังขระบุรีนะคะห้ามคนเข้าออกพื้นที่
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ
และห้ามออกจากบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้น
ถ้าจำเป็นต้องขออนุญาตจากในอำเภอก่อน
ถ้าฝ่าฝืนจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
กาญจนบุรีล็อกดาวน์นะคะ
ส่วนจันทบุรีค่ะทหารพรานนาวิกโยธินที่สองจับกุมตัวแรงงานชาวกัมพูชา
ลักลอบเดินข้ามคลองเข้าไทยผ่านทางช่องทางธรรมชาติ
แล้วซ่อนอยู่นอกแนวกำแพงบริเวณตลาดบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรที่โป่งน้ำร้อนนะคะ
นำตัวแรงงานทั้งหมดไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแรงงานบอกว่าจะขายผักค่ะ
เข้ามาจะขายผักผลไม้ในตลาดบ้านแหลมแต่เจ้าหน้าที่เนี่ย
เฝ้าตามแนวชายแดนตลอดเวลาก็เลยเลี่ยงไปใช้เส้นทางข้ามคลองแทน
ปีนกำแพงเข้าไปในตลาดแต่ว่าก็ถูกจับได้ก่อนนะคะ
แล้วก็ถูกผลักดันกลับประเทศเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ